วันที่หนึ่งนี่วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ถูกต้องแหมคุณแจ๊กกะลีนคุณจำแม่นเลยนะ
ดิฉันจดไว้ทุกเดือนจ้าเดือนหนึ่งมีสองครั้ง
ใครอยากลองเสี่ยงโชคนะคะมาฟังทางนี้กันหน่อยนะคะตามดวงคนบันเทิงนิดนึงละกัน
เริ่มที่คนนี้แล้วกันคุณต้นหอมสกุลตลาค่ะเพราะว่าเธอเล่าว่าฝันดีมากนะคะ
ฝันเห็นมีผู้ชายต่างชาติคนนึงหล่อมาก
มีงูจงอางพันแขนเขารักงูงู

เออเดี๋ยวดูกันนะคะมีงูจงอางพันแขนเข้ามาและแผ่แม่แบ้
แม่เบี้ยแม่ ชอบมุกจัง เออ
เขาเอามายื่นให้หอมด้วย

แต่ งูเขาใหญ่มากนะแต่พี่ต้นหอมนะคะ

แต่ขอลุ้นเป็นตัวเลขแทนละกัน
เธอเชื่อว่ารอบนี้เทวดาจงใจมาให้
งั้นเธอก็ขอแบ่งเลขเด็ดนะคะ

นี่ไงนี่ไงตามความเชื่อ

มีเนื้อคู่บ้างแต่ตัวเลขเด็ดแบบนี้แหละนะคะ

ถ้าไม่เสี่ยงโชคนะแล้วไม่ถูกเนี่ย
อยากด่าก็ด่าได้ไม่ห้ามแล้ว

จะด่าหรือไม่ต้องรออีกสองวันค่ะ

ชาวเน็ตนอกจากจะขอตามด้วยนะคะ

ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ